สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้
ถูกค่ะหรือเขาไปลอยกระทงนั่นไง สาวไปลอยกระทง

แอนจี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณแอนจี้หัวเป็นอะไร หัวเป็นกระทงไม่ใช่เป็นบัว บัวใต้น้ำ คือ พ้นน้ำ

ถูกต้องแต่ที่สำคัญเลยตอนนี้ต้องบอกค่ะ
คุมเข้มเรื่องพลุด้วยนะคะ

ไปลอยกระทงทั่วประเทศก็จัดงานยิ่งใหญ่เลย

เรียกว่ามีการย้อนสู่อดีตเจ็ดร้อยปีกันด้วยนะคะ
สุโขทัยก็เป็นงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ

ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ

มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
แห่มาร่วมงานแบบย้อนอดีตกว่าเจ็ดร้อยปีนะคะ
และในคืนนี้วันที่สามพฤศจิกายน
ก็จะมีขบวนแห่รอบตัวเมือง
ก่อนจะอันเชิญลอยเป็นปฐมเลิกบริเวณสระน้ำวัดสะศรีนะคะ
ในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเลย
ถ้าไปที่เชียงใหม่นี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เรียกว่า
โอ้โหคึกคักมากคนก็จะไปลอยยี่เป็งกันอะเนาะ
ประเพณีเดือนยี่เป็งเมืองเชียงใหม่
ก็จัดบริเวณด้านหน้าทางเข้าสวนสัตว์นะคะ

ปีนี้เขามีการลอยกระทงภายในโดมหิมะด้วย

ก็เรียกว่าทางเข้าสวนสัตว์

โดยใช้วัสดุธรรมชาติพร้อมประดับด้วยโคมล้านนา

ก็มีการจัดงานเทศกาลโกมล้านนา

หนองบัวพระเจ้าหลวง ในประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่เหมือนกัน ก็ในงาน
ก็มีการจัดตกแต่งเป็นสไตล์แบบว่าเชียงใหม่ล้านนานิดนึง ใส่โคมไงคะ ใส่ โคม มีการติดโคมประดับจัดงานไปจนถึงวันที่ สี่พฤศจิกายนตรงไหน ออก ข้างนอก ข้างนอก โอ เค
แล้วก็จะมีการปล่อยโคมล้านนาสู่ท้องฟ้านี่แหละค่ะ

ก็มีการจัดงานลอยกระทง
ส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีสืบสารวัฒนธรรมของท้องถิ่น
สร้างความสามัคคีระหว่างชุมชนวัดอำภาวันด้วยนะคะ
ก็เรียกว่ามีการประกวดนางงามเจ็ดนางฟ้า

อ๋อ เจ็ดนางฟ้ามากันให้เต็มที่ไปเลย
สร้างความสนใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว

เจ็ดนางฟ้า ฐานสุพรรณเองสุพรรณเอง หนูกลัวคนโหวตไม่ได้ที่หนึ่งนะสิคะ
ประดิษฐ์ประดอย นะเออแต่ต้อง
บอกว่าพันธุ์ตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการ

ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยเลย

ย่านภูเขาทองได้รับใบอนุญาต
จำหน่ายพลุในพื้นที่ดังกล่าว

จะมีการปฏิบัติตามกฎหมายเด็ดขาดนะคะ
ร้านใดที่จำหน่ายโคมลอย

ก็ทำตามกฎระเบียบกันสักนิดนึง

ก็ไปขอซะหน่อยเขาจะได้บอกคือพี่ก็สงสัยนิดนึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตั้งแต่วันก่อนที่พูดคือเป็นโคมลอยที่ที่ขอแต่มันก็ลอยไปตรงที่ที่ไม่ได้ให้ให้ลอยก็มีนะ

ปัญหาคือพอลอยเยอะแล้วมันตกโดยที่ยังไม่ได้ดับอะพี่

ปีที่แล้วไหม้ไงฮะ
ก็เป็นการเผาเทียนเล่นไฟประเพณีของเรานะฮะ
ต่อจากนี้ข่าวต่อจากนี้ไปก็เป็นวันที่เราจุดเทียนเหมือนกัน
ว่าเป็นวันเกิดของใครบางคน

แฮปปี้เบิร์ทเดย์พอล็อตเม่ย์

ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วยายา
หนูไม่รู้เลยเพราะหนูเตรียมตัวกันแล้วพี่เมย์

สีสวยจังเลยอะ เธอ หันหน้า ท่านผู้ชม

ตาย แล้ว หัน ชื่อให้ท่านผู้ชมดู
ไม่ใช่ รายการข่าวใส่ไข่
ไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อ

กระทงนะคะ เดี๋ยวโดนเทนะ คะ ทีมงานข่าวใส่แอง จี้คะเดี๋ยวพาไปลอยนะ ขอบคุณนะ

น่ารักมากจริง สีสวยอะชอบ

พี่เมย์แอบตกใจนะผู้ชายส่งมาให้ วางวางชะงักนิดนึงนะคะ เอาวางวางวาง รถเมย์ก็เกิดวันที่ ห้า คือ
วันที่ห้า ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ มีความสุขเหมือนกัน ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ขอให้รถเมย์

เรื่องงานเรื่องความรักสุขภาพดีร่ำรวย

ก็มันหมดแล้วมันครบไปหมดแล้ว ดูก็อ๋อเอามาตกมาก่อน

ไมเคิลสามสิบสองแล้ว เออ

เท่าหนูเลยอะแก่กว่าปีเดียว ชอบคนไทย

ไม่นี่แม่นีก็ชอบคนไทย

คุณออสจะโหวตให้ไหมล่ะ

ใจบุญมากเลี้ยงหมาแมวจรจัดเกือบ สองพันห้าร้อย ตัว
เอามาเลี้ยงแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ สิบสี่ ปีแล้วเนี่ยนะฮะ
หมดเงินไปกว่าร้อยล้านบาท
ตอนนี้ขายบ้านขายรถปูนที่เป็นเจ้าของอยู่ใกล้หมดแล้วเลย
เมื่อวันที่สองเนี่ยค่ะ ก็ผู้สื่อ่ ข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านย่าน โธ
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
มีหญิงชะลาใจบุญเขานำอาหารอย่างดีมาเลี้ยงหมาแมว

เป็นของดีหมดเลยเป็นตับเป็นข้าวคุกตับไก่อกไก่
เอามาเลี้ยงเขาบอกว่าเลี้ยงอย่างนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
นายกวิพรวิทิศเถาปฐมก็เปิดเผยว่า
ทุกวันจะหุงข้าวออกมาคู่กับตับไก่
ต้มอกไก่อย่างดีเตรียมน้ำแล้วก็ยาแก้เห็บหมัด
ออกตระเวนไปหาสุนัขเล่ร่อนแล้วก็แมวทั้งนี้

โดยถ้าคิดว่าจะเป็นผู้ให้นั้นต้องให้ของดีตับก็แพงอะนะ
มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะเดือนละกว่า สองแสน บาท
จุดเริ่มต้นที่ต้องมาดูแลคือวันหนึ่งเข้าไปทำบุญที่วัด
แล้วก็สุนัขเล่ร่อนวิ่งมาหาแล้วมันสภาพแย่มาก
ผอมกระหล่องเป็นขี้เลื้อนบ้างผอมจนเห็นกระดูกบ้าง
ก็เลยสงสารก็เลยเอาอาหารไปให้
แล้วบางตัวที่มันเล่ร่อนมากแล้วสภาพแยกเอาเก็บมาเลี้ยง
ก็เลยเก็บไปรักษาจนนี้มีจำนวนถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัว
ก็เลยสร้างกงให้อยู่เลี้ยงไว้ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามทีนี้
ก็บอกว่าเหม็นสกปรกแล้วก็เสียงดัง
ก็เลยพอดีปีห้าสี่น้ำท่วมหนัก
ก็เลยไปซื้อที่ดิน สามสิบ ไร่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
มีรั้วรอบขอบชิดหมดเงินไปกว่า สามสิบ ล้านบาท
ตั้งชื่อว่าบ้านนางฟ้าของสัตว์จร
ถึงวันนี้มีสุนัขที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว
แมวอีกสี่ร้อยตัวและสุนัขแถวบ้านที่เลี้ยงอาหารที่ว่าเอาตับไก่อกไก่ไปเนี่ย
เป็นแมวที่บ้านแล้วเนี่ยนะฮะก็คือสามร้อยตัวแมวที่บ้านเลยเนี่ย
ที่ไม่ใช่ที่มวกเหล็กเนี่ยสี่สิบสี่ตัวใช้ข้าวสารเดือนละเก้าสิบกระสอบ
จ้างคนงานเลี้ยงดูสิบห้าคนต้องฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้า
แล้วก็จับทำหมันด้วยเพื่อไม่ให้ขยายพันธุ์เสียค่าใช้จ่ายกับสุนัขเนี่ย
เฉลี่ยเดือนละหนึ่งล้านบาท ค่ะคุณพี่ เดือนละหนึ่งล้าน
เดือนที่ผ่านมาสามีขายรถโม้ปูนไปแล้ว ยี่สิบห้า คัน จาก สองร้อยยี่สิบ คัน ตอนนี้เหลือ แปดสิบ คัน ฮะ
แล้วอาจจะต้องขายอีกเพราะว่าเงินก็หมดไปเรื่อยไม่พอค่ะ
ต้องขายรถโม้ปูนไปเรื่อยตั้งแต่ทำแบบนี้ไม่เคยรู้สึกเหนื่อย
แต่ที่เหนือตอนนี้คือค่าใช้จ่ายที่มันสูงมาก
อยากขอความกรุณาผู้ใจบุญช่วยกันบริจาคแล้วก็เอาเงินไปสารต่อโครงการนี้

โหดูสิขายอาชีพทำกินของตัวเองนะอุปกรณ์ทำกินนะ บางที
บางทีอันนี้ด้วยความเคารพนะคุณพี่เราก็ต้องอุเบกขาบ้าง

นิดนึงคือเราเข้าใจเราก็เราก็รักหมารักแมว
แต่ว่าบางทีมันก็เกินกำลังของเรา

นะเอาพอประมาณเขาเรียกว่าต้องการมีความพอประมาณเนี่ย

แต่ว่ากรุงเก่าเนี่ยยังสูงอยู่

เมืองคอนตลอดคืนเลย

เรือประมงที่จอดหลบมรสุมไม่กล้าที่จะออกไปหาปลา
เนื่องจากว่าคลื่นทะเลสูงเกรงจะเกิดอันตรายแน่นอนค่ะ
ขณะที่กรมอุตุเนี่ยย้ำนะว่าสิบจังหวัดภาคใต้เนี่ยเตรียมรับสถานการณ์นะ
ส่วนภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิก็ลดลงอีก สองถึงสี่ องศา
อันข้างล่างก็ตกอันข้างบนก็หนาว
พายุฝนเริ่มถล่มภาคใต้หลังกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน
พายุฝนจากอิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะในวันที่ สอง พฤศจิกายนนะคะ
เกิดฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่คืนที่ผ่านมา
ขณะที่บริเวณชายฝั่งอ่าวไทยในอำเภอท่าสารา
สภาพคลื่นลมได้ทวีกำลังแรงขึ้น
พร้อมกับฝนแล้วก็ลมแรงเป็นระยะ
ชาวบ้านนี่ไม่กล้าออกหาปลากลางทะเลกันเลยทีเดียว
อ่าวไทยต้องรอจนกว่าคลื่นลมเนี่ยสงบ

ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปริมาณน้ำจากทุ่งตำบลดอนทองอำเภอเสนา
ได้ไหลเข้ามายังทุ่งอำเภอลาดบัวหลวง
จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะก็เลยส่งผลทำให้บริเวณน้ำ
ปริมาณของน้ำเนี่ยนะคะเริ่มไหลเข้าท่วมถนนสายหลักขาเข้ากรุงเทพ

แน่นอน นายกอบตหลักชัยนะ จังหวัดนครศรีอยุธยานี่นะ
กล่าวว่าพื้นที่อบตหลักชัยเนี่ยขณะนี้มีปริมาณน้ำ
ใกล้กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว อืม
ถ้าหน่วยงานใดมันจะช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยก็ติดต่อที่อบตหลักชัยได้เลยทีเดียว
ตรงภาคเหนือนี่นะคะอากาศหนาวเย็น

ที่บนพระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดี
วัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย

แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงรายในอุณหภูมิ
บนพระธาตุบนพระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์เนี่ยนะคะวัดได้สิบสี่องศา

ขณะที่จังหวัดพยาวตอนเช้าอากาศได้หนาวเย็นลงอีก
ก็ประมาณเฉลี่ย สิบสามถึงสิบห้า องศา

มีหมอกลงปกคลุมด้วยนะทั่วทั้งบริเวณเลย
ส่วนภูลังกาหรือว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ย
ถ้ำสเกินนะฮะอำเภอปงอุณหภูมิก็อยู่ประมาณสิบสององศา

เขาบอกอย่างนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุนะฮะ
ดรอมเล็ต แล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมาก
แล้วก็คลื่นลมก็แรงบริเวณภาคใต้
วันที่หกพฤศจิกายนนะ

ที่มีชื่อว่าดอมเร็ดเนี่ยนะฮะ
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
ระหว่างเคลื่อนตัวจากทางทิศตะวันตก
คาดว่าจะเคลื่อนเข้าชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง
ในวันพรุ่งนี้นะคะคือสี่พฤศจิกายน
แล้วก็จะอ่อนกำลังลงนะฮะก่อนเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศกัมพูชาต่อไป
ส่วนหย่อนความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ตอนกลาง
ตอนล่างค่ะซึ่งทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวก็ระมัดระวังอันตรายนะฮะ
ฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนตกสะสมด้วย

แต่เดี๋ยวเนี่ยถ้าเลยขึ้นมาเนี่ยอาจจะเจอแน่

ก็วิ่งอาจจะไม่ได้ถึงจุดหมายตามที่ตั้งเอาไว้บางวัน
ก็ต้องพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยฝนตกหนัก ค่ะนะคะ ในช่วงหน้าเมื่อกี้มีคนถามว่า
คุณคริสหอวังเลิกกับแฟนหรือยัง เรา เรามีด้วยเรามีด้วย มีข่าว นะ เขาบอกว่ามีข่าวแล้ว
รอแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ ก่อนจะไปพบว่าใครเลิกกับใคร
ใครประกาศเลิกใครประกาศไม่เลิกนะฮะมาดูเรื่องพบกระดูกมนุษย์
คาดว่าเป็นของมนุษย์ถูกนำมาทิ้งไว้ที่แม่น้ำป่าศักดิ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชบูรเลยที่อำเภอตำบลละวิง
ก็อยู่ตรงไหนไม่รู้เนอะก็อยู่มีแม่น้ำป่าศักดิ์แหละตรวจสอบไปนะฮะกองพิสูจน์หลักฐานก็ไป
แน่นอนนะคะมีกองพิสูจน์หลักฐานก็ต้องมีมูลนิธิไปด้วยเป็นมูลนิธิร่มโพของเพชรบูรณ์นั้นไปร่วมในความสะดวกค่ะ
คนนี้กันคนเก่งหาของเก่งในที่สุดก็พบจีวรพระในสภาพโผล่พ้นน้ำ
บางผืนนะคะมีการถูกพัดไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ที่ชายฝั่งด้วย แล้วพอเปิดดูเนี่ยพบกระดูกสันหลังท่อนหนึ่ง
ตกอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคือนอกจากห่อเนี่ยก็คือกระจัดกระจายเลยแหละรวมทั้งร่องรอยการลากห่อผ้าไปทิ้งลงน้ำด้วย
และยังพบข้าวสารที่ถูกหวานไว้ในที่เกิดเหตุเหมือนแบบว่าล้างอาถรรพ์อะไรเงี้ยแบบว่ากันกันเงี้ย
แล้วก็มีร่องรอยของการจุดทูบหนึ่งดอกคล้ายสะกดวิญญาณโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำจีวรพระที่ดูคล้ายห่อของไว้ขึ้นมาจากน้ำ
พอเปิดดูเพราะว่าเป็นกระดูกมนุษย์ที่ถูกเผาแล้ว
ปนอยู่กับเท่าทานแถมยังมีรูปปั้นรูปเทพนมแกะสลัก

แล้วก็ถูกเผาไปด้วยนะฮะมีร่องรอยการถูกเผาทั้งรูปเทพนม
แล้วก็กองเท่าฐานปะปนอยู่ในกองเท่ากระดูก

ข้อมูลชาวบ้านเขาบอกว่าสองวันก่อนมีพระรูปหนึ่ง
กับชาวบ้านที่ไม่เคยเห็นหน้าเลยนั่งรถกระบะสีดำไม่ทราบ
ี่ห้อทะเบียนอะไรบอกเอาห่อผ้าจีวอนมาที่ตรงนี้
แล้วก็บอกชาวบ้านว่าทำพิธีลอยอังคาร
ก็ไม่นึกว่าจะเป็นกองกระดูกใหญ่ขนาดนี้
คือมันเยอะไปสำหรับการลอยอังคารใช่พี่เหมือน

เหมือนทั้งตัวเลยไงเขาเลยไม่ได้เอกใจอะไร
ตอนแรกก็คิดว่ามาลอยจริง
ทีนี้ระดับน้ำแม่น้ำเขาลดลง

ไอ้เศษกระดูกนี้ก็เลยเผยขึ้นมานะฮะ
ก็เลยเหมือนกับกลายเป็นการทำสะกดวิญญาณหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็จะต้องส่งกระดูกนี้ไปพิสูจน์หลักฐานค่ะ

อะไรแบบนี้แล้วเอาวิญญาณแล้วก็เอากระดูกมาสะกดวิญญาณ

อะเรื่องนี้ก็น่ากลัวพอสมควรเหมือนกันนะคะ

ที่สนามบินน้ำสุดท้ายถูกจับสารภาพ

บอกให้มาขึ้นเงินจ้างมาแสนนึง
วันที่สองพฤศจิกายนนะฮะ ก็ที่สถานีภูธรรัตนทิเบศจังหวัดนนทบุรี
จับกลุ่มนายประนดนิรันดร์เพชรมุณี อยู่จังหวัดสุราธานี
พร้อมของกลางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะหมายเลข
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบจำนวนหนึ่งใบใบเดียวเองนะ
โดยกล่าวว่าปลอมแล้วก็ใช้เอกสารสิทธิปลอมด้วย
ทั้งนี้จากการตรวจสอบสลากดังกล่าวพบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งปรากฏตัวเลขบนสลากหมายเลข๕๔
แต่ข้อความภาษาอังกฤษใต้สลากเนี่ยที่เขียนว่า

ใช่สังเกตเห็นไหม
ก็คือใต้ตัวเลขเลย

อันนี้กลายเป็น สี่ หก สอง อะไรอย่างนี้นะ

ก็เรียกได้ว่าแก้ไขหมายเลขจากเดิมเนี่ยคือ
มาเป็นห้าสามสามเจ็ดสองหกซึ่งเป็นตัวเลขที่ปลอมขึ้นมาใหม่

ส่วนข้อความอื่นในสลากไม่ได้แก้ไขอย่างไรทั้งสิ้นเลย
คราวนี้รู้แล้วต่อไปเดี๋ยวพวกโจรก็จะแก้ข้างล่าง
เสร็จนะสิจะบอกให้เสร็จนะเห็นไหม

นายประนดเนี่ยนะเขาก็เลยอ้างมาบอกว่าเนี่ยนะเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ย ประมาณสักสี่โมงเย็น
ก็ได้มีชายไม่ทราบชื่อเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ย
ก็นำสลากดังกล่าวมาให้ตนไปขึ้นรางวัล

โดยที่จะได้รับค่าจ้างเนี่ยแสนนึง
หลังขึ้นเงินรางวัลเสร็จแล้วก็จะติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งนะ
เมืองต้นผู้ต้องหาเขาก็ให้การสารภาพเลยนะ

ซึ่งได้นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนนะฮะที่รัฐนาธิเบศนี่แหละ

ส่วนผู้ที่ว่าจ้างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนั้นเนี่ย
สืบสวนแล้วก็จับกลุ่มตามดำเนินคดีอยู่นะจ๊ะ
รับว่ามีคนจ้างมาแสนนึง

ใบเดียว คุณแก้เป็นรางวัลที่หนึ่ง

สองหกอะ ชอบไม่ชอบซื้อวันสุดท้ายลอตเตอรี่เขาจะเหลือ

ใช่ เจ็ดสองหก ก็ดีนะพี่เหมียวตื่นสายอะ

อย่าเลยเราไม่มีดวงทางนี้
อีกหนึ่งข่าวค่ะไปที่ประเทศจีนบ้างนะคะ
วัยแปดสิบสามก็ได้รับความเมตตาจากศาล
หลังจากที่ฆ่าลูกชายตัวเองแท้เลยเนี่ยนะคะ
ด้วยเหตุผลอันแสนเศร้าคุณผู้ชมลองมาฟังเหตุผลของเขาก็คืออะไร
เว็บไซต์เซี่ยงไฮอีส
รายงานถึงคดีอันแสนเศร้าของแม่วัยชรารายหนึ่งค่ะ
ตัดสินใจปลิดชีวิตลงมือฆ่าลูกชายพิการวัย สี่สิบหก ปีของตัวเอง
หลังจากที่เธอคอยดูแลเขามาตั้งแต่เขาเกิด
โดยในการพิจารณาคดีเนี่ยศาลในนครกว่างโจมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน
หญิงแทร่หวงวัยแปดสิบสามแล้วคุณพี่
ได้รับสารภาพว่าในวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเธอได้นำยานอนหลับ หกสิบ เม็ด
ป้อนให้ลูกชายผู้พิการกิน
ก่อนจะใช้สำลียัดจมูกแล้วก็นำผ้ามารัดคอเขาจนหยุดหายใจ
แล้วตัวเองก็เข้าไปมอบตัว
สำหรับเหตุผลที่ทำให้เธอเลือกจะฆ่าลูกของตัวเองนั้น

ฉันเริ่มแก่ขึ้นและอ่อนแอลงจนกลัวว่าฉันอาจจะตายไปก่อนเขา
และเขาก็จะไม่เหลือใครมาคอยดูแลฉันคิดทบทวนอยู่เป็นอาทิตย์
ก่อนจะตัดสินใจเอายานอนหลับให้เขา
พอสักถามว่าเหตุใดคนอื่นในครอบครัวแล้วทำไมคนอื่นในครอบครัวไม่เข้ามาดูแลล่ะ
เธอก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องการผลักภาระอันหนักอึ้งนี้ให้ใคร
ในเมื่อเธอเป็นคนทำให้เขา และทำให้เขาเกิดมาทรมานเช่นนี้
เธอก็อยากจะทำให้เขาตายไปแทนที่จะทิ้งเขาไว้ให้คนอื่นดูแลดูสิ

คือก็คงเป็นคนที่พิการแล้วก็ ดูแลตัว เองไม่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงเนี่ยเพื่อนของเขาก็แนะนำให้นางหวงเนี่ยพาลูกชายไปทิ้งไว้ที่สถานสงเคราะห์
แต่เธอคิดว่าคนเดียวที่จะดูแลเขาได้ดีที่สุดก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ

ห่วงก็เลยตัดสินใจเกษียณอายุตัวเองตั้งแต่สี่สิบเจ็ดนะคะพี่เพื่อจะออกมาดูแลลูกของเขาเนี่ย
เกือบสี่สิบปีที่ดูแล ใช่ก็คือดูแลกันมาตลอดแบบนี้
เวลาผ่านไปด้วยสุขภาพที่โรยราของตัวนางหวงเองก็เลยกลายเป็นสิ่งที่กดดันแล้วก็ทำให้
ให้มันทำสิ่งที่แสนสาหัสให้กับตัวเองก็คือฆ่าลูกชายตัวเองนั่นแหละ
ก็สารก็ตัดสินนางหวงก็คือจำคุกสามปีโดยให้รอลงอาญา
พร้อมกับอธิบายว่าแม้สิ่งที่นางหวงทำลงไปเนี่ยมันจะขัดกับกฎหมายของบ้านเมือง
แต่ถึงอย่างนั้นเองเธอก็ยังสมควรได้รับความเมตตา
เพราะว่าสิ่งที่ทำที่ทำให้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการฆาตกรรมด้วยความรัก เออ
ยได้ยินแบบนี้เหมือนกันเนาะ เออนะก็ตาม เหมือนกัน
ให้ทุกคนรำลึกไว้ว่าสิทธิในการมีชีวิตนั้น
ถือเป็นสิทธิที่สำคัญที่สุดของมนุษย์
ซึ่งผู้อื่นจะพรากไปไม่ได้แม้แต่ผู้ที่ให้กำเนิด
ยังไงก็คือมีบท ลงโทษอยู่ดี แต่อาจจะมากน้อยก็ตามเหตุผลกันไปนะคะ อืม จะต้องแน่นอน สวัสดี ค่ะคุณกาญชนกจากเนเธอร์แลนด์
กี่โมงคะที่นั่น ย้อนกลับไปหกชั่วโมง พี่หนูเหมียวมากๆเลย โอ้ยเขาดูกันได้ที่อังกฤษอังกฤษเขาก็ดูกัน
ดูเว็บไซต์ดูไลฟ์ อะไร Global เนอะอืม
ช่วงหน้านี่แหละ รักรักเลิกเลิกที่พี่ว่า อะไรนี่แหละมาแล้ว มีทั้งรัก ทั้งรัก ทั้งชังทั้งรักทั้งหวาน ขม กัน และขมขื่น คู่รัก เออ
ปี สิบหกปี นี่เพลงเพลง สิบหก ปีแห่งความหลังทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นช่วงหน้า หลายคู่เลย ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม

หนูชอบหมดทุกอันบอกเลยจริงนะคะ

กินสามคนค่ะมีสามอันก็คนละ ถุงกันไป จะได้แบบว่ากิน

แต่จริงจะบอกว่าเต่าทองเราก็กินมานานมากนะคะ
แล้วก็แบบเวลาเปิดมาปุ๊บมันก็จะยั่วยวนน้ำลายมันก็จะแตกฟองนิดนึงไง
มากอายุมากกว่ารถเมย์นะเพราะพี่แต่พี่เด็กอะ

แรกที่แบบว่าเอาของที่เราหาแบบที่ไม่มีอยู่ในกล่องอะ
เอามา ทำอย่างนี้แล้วมันพก ได้ อืม อื ม กลิ่น
เดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวกินไม่หมด อ่านได้ไหม อ่านได้ค่ะตาหนูแล้วเหรอ ยัง ยัง ตาพี่ม้า ทอไง

ต็มตัวนะคะพอฉีกปุ๊บเราก็อร่อย

หอมมากอะที่สำคัญเวลาเรากินเรากินเล่นได้

บังหน้าหน่อยเอามาเลยเล่าเลยดีกว่า

คู่นี้เนี่ยเป็นคู่นะคู่รักนักบุญ
ถ้าพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะมักจะนึกออกใช่ไหม

เลยณเดชน์และยายา
ใช่ตอนนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบว่าในภาพเนี่ยก็จะมีแบบว่าด้ายแดงเนี่ยนะที่หลายคนจับตามอง
ที่ผูกนะ ผูกเนี่ย มันเหมือนกับคล้ายในเรื่องของความรัก
นี่ทางอีสานใช่ป่ะ ใช่วัดทางอีสานใช่ไหมคะ
ใช่แต่อันนี้เนี่ยเขาไปผูกกันที่ฮ่องกง

ห้างคองรูปนี้เลยห้างคองโอเคไหม
ก็พยายามมองเดี๋ยวดูรูปต่อไปมีอีกไหม
เป็นเส้นเล็กนะแต่ก็แอบเห็นเหมือนกัน
เขาบอกอย่างนี้ค่ะณเดชน์เขาตอบอย่างนี้

ไปมานานแล้วครับผูกด้วยหรือเปล่า
ผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีเราเองก็ทำงานด้วยกัน
โตมาด้วยกันเราก็รู้จักกันมากพอสมควร
ถือเป็นคนสนิทที่สุดเลยก็ว่าได้
เรื่องแบบนี้เนี่ย ทำไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
เป็นเรื่องของความเชื่อมีผลอะไรหรือเปล่า
เราก็ไม่ได้ทราบก็ไม่ได้โฟกัสไปถึงเรื่องแบบว่า
ผูกเป็นแบบแต่งงานเข้าใจป่ะ เข้าใจแล้ว

รู้สึกยังไงฮะเวลาคนเขามอง ว่าเราผูกดวงผูกรัก ไม่ได้
จะถามอย่างนี้มันก็แปลได้หลายความหมายนะ

ในทริปนี้เราก็พาแม่ปลากับแม่แก้วไป

ปลาของยายาแม่แก้วก็ของณเดชน์
แสดงว่าการแสดงว่าเราศึกษามาเป็นอย่างดีเรื่องของด้ายแดง

คือเขาจะให้มันเป็นการผูกรัก
ให้ได้ เพราะว่าสีแดงมันแรงรัก
ได้แดงก็ไม่ได้เก็บมาจากแถวนั้นหรอกครับ

ตัวน้องเองเนี่ยเข้าใจเรื่องด้ายแดงหรือเปล่า
เอาเข้าไปก็เห็นเป็นแบบว่าลูกครึ่งฝรั่งฝรั่งนะ
ก็น่าจะเข้าใจเรื่องด้ายแดงนะครับ
เราก็บอกถามว่าน้องโอเคหรือเปล่าที่มาผูกด้ายแดง
ก็หวังว่าน้องจะโอเค
โอเคเอาเรื่องดีเรื่องดี
รถเมย์กินเต่าทองตลอดเวลา

คือปัญหาของการแกะขึ้นมา

ไม่รู้รู้ไม่รู้ สรุป

เอาจริงนะบางทีหนูไปผูกอะไรหนูยังไม่รู้เลย
เขาผูกให้ เอาเป็นสิริมงคลกับเราเราผูกก่อนผูกก่อนไม่เป็นไร

ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากจบทริปญี่ปุ่นไปใช่ไหมคะ
กลับมาปั๊บก็ไปเขาใหญ่กันต่อ
เรียกว่ามันชัดเจนมากขึ้นกันเลยทีเดียว

คุณหนุ่มเวียก็จัดความหวานเอาใจแฟนอีกสักรอบนึง

เรียกว่าควงคู่ไปเที่ยวป่าสัมผัสธรรมชาติด้วยกัน

มีแฮชแท็กเป็นเวียคาเมล่าด้วย

ก็ถ่ายรูปเก่งทั้งคู่นะ ใช่เขาชอบถ่ายรูปทั้งคู่ไง

สถานะคนรู้ใจแฟนก็คงฟินน่าดูนะตอนนี้รอ

ชัดเจนชัดเจนคุณแม่คริสอันนี้คนอยากรู้ อันนี้อันนี้

ก็เหมือนเดิมยืนยันคำเดิมเหมือนตอนที่ตอบไปคราวที่แล้ว

ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นมันจะดำเนินไปของมันเองฟังดีนะคะ
ตอนนี้เหมือนเดิมไงบอกว่าเราเบรกโฆษณา

ถามเรื่องคนอื่นดีกว่าค่ะของคริสนานแล้ว
ถามว่ามีคนใหม่เข้ามาหรือยังอันนี้คริสไม่ต้องอันนี้คือคริสไม่ต้องไปรับรู้เรื่องคนอื่น
คือจริงไม่ต้องรู้เรื่องใครเลยมีคนมาบอกมาเล่าให้ฟัง
หมายถึงว่าคุณคนนั้นคุณผู้ชายเขาไปมีคนอื่น
ถามว่าสิ่งที่คือต้องใส่ใจมันมีอะไรอีกเยอะนะฮะ
ถ้าความรู้สึกหมดมันหมดเองเมื่อไหร่เท่านั้นแหละคือหมดเขต
ก็หยุดโฆษณาไปเขาบอกว่าไปถามเรื่องชาคริสอีก
ไม่รู้แต่ชอบแต่ชอบเรื่องแก๊งนางฟ้านางบอกว่าก็เลี้ยงลูกกันหมดทุกคนเลยค่ะ
คนอื่นเขาจะโฟกัสที่ลูกส่วนเจนนี่นั้นยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ

ใช่หนูว่าหนูจะลอยกระมังที่บ้านแล้วอะ

ใช่ถูกต้องวันจันทร์ อยากจะมาว่าสินใจไปซื้อกระทง
สวัสดีค่ะ ลาก่อน เออเออใช่ใช่ ซื้อกระทงขนมปังมากิน สวัสดี
มองหา เลิกรายการเลยดูสิ นั่งมองหาว่าเอ๊ะ